เชิญท่านต่อไปท่านพิเชษครับครับ

จังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย

วันนี้เขาขอร้องให้ผม

จะให้เกษตรกรไปพึ่งใครครับ

เขาเอาข้าวมาให้ผม

จะให้เกษตรกรไปพึ่งใคร

ให้มันงอกในสภานี้เลยท่านประธานครับ

เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับท่านประธานครับ

ใส่ปุ๋ยให้มันงอกงามในสภานี้

เกษตรกรของประเทศไทย

แต่ว่าขอให้คุณพิเชษทำความสะอาดด้วยตัวเอง

เปิดโอกาสให้แสดงความรู้สึกแทนชาวบ้าน